โบกมือดักกวักมือเรียกค่ะแม่บ้านทั้งหลายถ้าจะไปจ่ายตลาดต้องมาเช็คราคาสินค้ากันหน่อยนะคะ
บาทปลาสลิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและปลาช่อนเลี้ยงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะใครที่อยากกินเนื้อมาเช็คราคาเนื้อสัตว์กันนะคะ
หมูเนื้อแดงราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อฟองนะคะ
นี่ก็เป็นราคาที่สำรวจมาให้แล้วค่ะส่วนพรุ่งนี้ราคาจะปรับเปลี่ยนอย่างไรก็อย่าพลาดชมตลอดตลาดกันด้วยนะคะ